คู่นี้เลิกรากันไปแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลย
ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะหนุ่มแอมเนี่ยเขาออกมาประกาศเลยนะคะ
ว่าขอยุติเรื่องความรักเอาไว้ก่อนไม่ขอคิดเรื่องความรัก
อยากจะมุ่งแต่เรื่องงานนะคะเพื่อที่จะสร้างอนาคตค่ะ
หลังความรักของอดีตคู่หวานพระเอกหนุ่มแอมพีรวัตรและหยกธัญกันนักแสดงสาวร่วมช่องวิกหมอชิดจบไม่เป็นท่า
แต่ชาวเน็ตก็ยังได้เห็นภาพทั้งคู่ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันตามงานต่างๆอยู่เป็นระยะ
ซึ่งก็ยังมีบางคนแอบลุ้นให้แอมหยกกลับมารีเทิร์นรักกันอีกครั้ง
ล่าสุดพระเอกหนุ่มเผยว่ายังได้เจอหน้ากันอยู่บ่อยๆ เพราะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่ไม่ได้พูดคุยกัน
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกลำบากใจแต่อย่างใด
สำหรับการโคจรมาร่วมงานกันนั้นหนุ่มแอมออกตัวว่ายินดีและสามารถร่วมงานกับ อดีต คนรักได้ไอ้โจ้อยู่ งานไหนอะ
เนื่องจากแยกเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวได้ไม่ซีเรียส
ส่วนความสัมพันธ์จะมีลุ้นรีเทิร์นหรือไม่นั้น
เจ้าตัวตอบได้แค่ว่าตอนนี้ไม่มีลุ้นเพราะไม่สามารถรู้อนาคตได้
พร้อมประกาศชัดว่ารู้สึกเข็ดกับความรักไม่พร้อมเปิดใจให้ใคร
ขอมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำงานสร้างอนาคตก่อนค่ะ เจออยู่ตลอดแหละครับอยู่กลุ่มเดียวกันยังไงก็เจอกันวันก่อนก็ยังเจอกันอยู่ก็เจอกันปกติครับคือคนเป็นแฟนกันน่ะ คบกันก็
เป็นคนพิเศษถูกไหมฮะพอเลิกกันก็เป็นคนอื่นแต่นี่เราเลิกกันก็เป็นเพื่อนกันไงมันก็ไม่เป็นไรผมก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันก็น่ารักดีก็โอเคนะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือผมทำงานเนี่ย คนเราทำงานนะครับมันคืองานก็คืองาน เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวผมว่าดาราก็มีหลายคนที่เขาเลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ

แล้วจบจะจบดีหรือจบไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งครับ

ผมเป็นคนวันเวลาผ่านไปเหมือนสายน้ำ

เพราะฉะนั้นความรักครั้งใหม่

ผมกลัวมากกว่าเพราะว่าผมรักใครไม่เป็นตอนนี้

ผมกลัวไงกลัวกลัวว่า เฮ้ยเรา

ขอมีความสุขกับตัวเองกับครอบครัว

ของผมนี่เก็บใจไว้ในลิ้นชักล็อคแน่นหนาหนึบไขเข้าไปไม่ได้แล้วนะเนี่ยต้องรอคนที่มาค้นลิ้นชักหัวใจออกมาดูเหมือนว่าจะเข็ดกับความรักจริงจริงฟังจากการตอบคำถามของหนุ่มแอมแล้วเนี่ยหัวใจก็เหมือนสายน้ำไหลไปมันไม่ไหลย้อนไม่ไหลย้อนกลับว่าแต่ก็ต้องบอกว่าหลายคนนะคะแอบลุ้นว่าเอ๊ะหนุ่ม
ต้นแล้วว่าเป็นพี่น้องกันเออตอนนี้ยังเข็ด กับความรักก็คือเข็ดไป แต่ว่า จบไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะตัดขาด กันถูกไหมคะคน่ เราทำงานร่วมกันได้เป็น ธรรมดาอืม อะคุณ อ๋อ จบ ไปแล้ว ใช ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มิตรภาพที่ดีที่มีต่อกันนะ คะ